ถ้าจะนับในคืนวันนี้นะคุณอรัชพรท่านผู้ชม
นี่คือวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดที่เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคนหนึ่ง
น้องอยู่ที่เพชรชบูรณ์หายตัวไปนะฮะย้อนไปยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ไปเที่ยวงานสมโพธิสารหลักเมืองที่จังหวัด
แล้วก็หายไปพร้อมกับจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
ทางครอบครัวเขาก็ประกาศตามหาน้องอยู่นะครับไปแจ้งความด้วยนะ
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็โพสต์เฟสนะครับประกาศหาก็มีเพจหลายเพจ
อย่างอีจันทร์ก็ประกาศนะครับ ถ้าพบเห็นแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หรือว่าเบอร์โทรก็ได้สำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะ
วันนี้ก็ยังตามหาไม่เจอ แต่คุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยเป็นห่วงมากนะครับ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือสงสัยพ่อลูกคู่นึง
พ่ออายุสี่สิบกว่าลูกชายอายุสิบห้า พาลูกสาวไปเนี่ย ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพาไปทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ยังตามตัวไม่เจอและไม่ยอมพากลับมาส่งสักที
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับทางคุณพ่อของน้องไปแจ้งความไว้ที่
สพเมืองเพชรชบูรณ์นะครับสพท่าพลด้วย
แล้วก็ป้อมนางงั่วก็แจ้งความไว้ด้วยนะฮะ
ท้องที่ติดต่อกันนะฮะนี่คือคุณพ่อของน้องนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตามตัวอยู่นะครับ
เจ้าของโพสต์เมื่อสักครู่นี้ก็คือผู้ชายคนนี้นะฮะ
คือพ่อของน้องนะครับนายอาทิตย์สมบูรณ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคุณพ่อของน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
สมมุติว่าชื่อน้องแพลวก็แล้วกันนะน้องแพลวเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ที่พื้นที่ตำบลโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ พ่อของน้องแพลวก็คือนายอาทิตย์นะครับ
บอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นมสองคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกสาวขออนุญาตไปเที่ยวงานฉลองสารหลักเมืองในตัวเมืองเพชรบูรณ์
ก็คือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็อนุญาตให้ลูกไปนะ
แต่ก็บอกลูกว่าเอออย่ากลับดึกนะลูกลูกสาวก็รับปากนะครับ
ไปกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งตอนสิบแปดนาฬิกานะครับ
คุณพ่อบอกนะครับพอไปถึงงานเนี่ยนี่นะฮะลูกสาวเป็นคนขี่นะครับ
ไปรับเพื่อนไปคนหนึ่งไปถึงงานก็เดินเล่นนะครับ
ก็ไปดูการแสดงต่างจากอำเภอต่างที่มาแสดงอยู่ที่
งานฉลองศาลหลักเมืองในตัวเมืองเพชรบูรณ์
จนประมาณสามทุ่ม ลูกสาวขี่จักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนที่บ้าน
อันนี้ที่เพื่อนบอกนะ แล้วทีนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
โดยไม่ได้บอกเพื่อนว่าจะไปไหนนะครับ
ก็เขาก็อาจจะคิดว่าคงจะกลับบ้านแล้วมั้ง
ส่งเพื่อนตอนสามทุ่มนะ สี่ทุ่มฮะ
คุณพ่อบอกว่าโทรหาลูกสาวไปสองครั้งไม่รับสายนะครับ
ทีแรกก็คิดว่าสงสัยอยู่ในงานเสียงมันดังก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือเปล่า
โทรหาอีกเป็นครั้งที่สามคราวนี้ตัดสายทิ้ง
นี่ครับจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้อีกเลย
ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
มาถึงวันนี้ก็โอ้โห หกเจ็ดวันแล้ว
น้องมาส่งมาส่งหนูตอนสามทุ่ม
แล้วก็ถามว่าหนูก็ถามว่าเราจะไปไหนต่อ
น้องเขาไม่ได้บอกอะไรก็ขับรถหายไปเลยครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นติดต่อไม่ได้เลยครับ
เพื่อนที่ว่าไปเที่ยวงานด้วยกันครับ
บอกว่าสงสัยจะไปบ้านแฟนที่นางั่ว
ผมก็เลยไปตามที่นางั่ว แต่ก็ไม่เจอ
แล้วคนที่คาดว่าจะพาน้องไปเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ค่อยไล่เรียงฟังเรื่องราวนี้ไปดีนะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นห่วงมาก
แต่ฟังจากสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกนี่ก็น่าห่วงนะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยนะนายอาทิตย์พ่อของน้องแพลวบอกว่า
เบาะแสมาว่าน้องแพลวไปกับเพื่อนผู้ชายที่ชื่อกอล์ฟ
อายุสิบห้าปีนี่ฮะ ในเฟซบุ๊กของเขาเนี่ย
บอกว่ากำลังคบอยู่ด้วย ลักษณะแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
พ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยรู้จักกับในกอล์ฟ
ทางเฟซบุ๊กได้แค่สิบเอ็ดวันนะฮะ ก่อนที่จะไปแล้วก็หายไปด้วยกัน
เมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยรู้จักกันมาแค่สิบเอ็ดวัน
กอล์ฟบ้านอยู่ที่ตะมนต์นางั่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
อยู่ห่างจากบ้านของน้องแพลวเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเมตร
นายอาทิตย์พ่อของน้องแพลวบอกว่าในกอล์ฟอยู่กับพ่อนะฮะ
อยู่กันแค่สองคนพ่อลูกพ่อในกอล์ฟชื่อในเก่ง
ในเก่งอายุสี่สิบเอ็ดนะพ่อกับแม่เนี่ยเลิกลากัน
อล์ฟก็เลยอยู่กับพ่อก็คือเก่งนะครับ แต่ก็ไปตามตัวที่บ้านของทั้งคู่แล้ว
นะที่บ้านของในกอล์ฟกับในเก่งเนี่ยไม่เจอฮะ
ไม่เจอทั้งลูกสาวตัวเองไม่เจอทั้งในกอล์ฟ
เพื่อนของลูกสาวแล้วก็ในเก่งพ่อของในกอล์ฟ
แต่มีเพื่อนบ้านบอกว่านี่คือพ่อของในเก่งค่ะนะฮะ
ที่อายุสี่สิบเอ็ดเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเห็นทั้งสามคนนี้คือในเก่งคนนี้
กับลูกชายคือในกอล์ฟแล้วก็น้องแพลวเด็กหญิงวัยสิบสี่อะ
อยู่ที่บ้านนี่แหละบ้านของในเก่งนี่แหละนะ
แต่ตอนที่พ่อเขาไปตามเนี่ยเขาบอกเขาไม่เจอแล้ว
ขี่รถหายไปไหนกันก็ไม่รู้ทั้งสามคน ค่ะ
เพื่อนบ้านที่ติดกันบ้านข้างครับครับบอกวันแรกเขาเห็นอยู่ครับ
แล้วก็พอช่วงเย็นมาก็เห็นขับรถออกจากบ้านกันแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาบ้านอีกเลย อืมทั้งทั้งหมดเลยครับ พ่อแม่ของ ทั้งหมดเลยครับ
พ่อพ่อกับลูกแล้วก็ลูกสาวที่หายไป
ค่ะ แล้วก็อ้างว่าเป็นแฟนเก่าของกอล์ฟนะผู้ชายที่น้องแพลวไปด้วย
นี่ฮะ แล้วก็บอกว่าเคยถูกในกอล์ฟกับพ่อของในกอล์ฟ
ก็คือในเก่งเนี่ยหลอกให้ไปอยู่ที่บ้านเหมือนกัน ค่ะ
นะแล้วในเก่งคนเป็นพ่อเนี่ยจะเอาโทรศัพท์ของลูกชายเนี่ย
โอ้โห ผู้หญิงที่ว่าก็คือเด็กอายุรุ่นราวคราวลูกอะนะ พิมพ์แชทกับผู้หญิง
ก็อันนี้คือสิ่งที่พ่อของน้องแพลวบอกว่ามีคนให้ข้อมูลพ่อน้องแพลวมานะ
บอกว่าเนี่ยเขาเคยเจอเคยเป็นแฟนเก่าในกอล์ฟ
เนี่ยเห็นบอกพ่อนั่นแหละที่เป็นคนคุยกับเด็ก
เนี่ยเห็นไหม แล้วเธอบอกว่าที่เธอรู้ก็เพราะว่าเธอก็ต้องตกไปอยู่กับสองพ่อลูกคู่นี้เนี่ย
ไปหลอกเด็กผู้หญิง แล้วพอมา กับลูกเนี่ยตัวพ่อเขาก็ ไปทำอะไรหรือว่าจะก่อเหตุอะไรยังไง
ก็ไม่รู้ก็ต้องรอฟังทางตำรวจด้วยอะไรด้วยก็ขยายผลกันต่อไป ครับ ค่ะ ทีนี้ให้คุณผู้ชมไปดูแผนที่กันหน่อยละกันนะคะว่า
ในวันเกิดเหตุอะไรอยู่ตรงไหนงานตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ
ก็คือน้องที่หายตัวไปเนี่ยจากบ้านน้องเนี่ยน้องไปเที่ยวงานฉลองสารหลักเมืองในตัวเมืองใช่ไหมคะ
จากบ้านน้องไปที่งานระยะทางเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลเมตร น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ครับ
ทีนี้น้องไม่ได้กลับบ้าน จากข้อมูลที่คุณภาคภูมิเล่าเมื่อสักครู่นี้น้องไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ก็คือประมาณเท่าตัวหนึ่งจากระยะทางที่จัดงานกับบ้านน้องแพลว
แต่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ถึงขี่ได้
ก็ถ้ามีรถก็ถือว่าไม่ได้ไกลกันมากอะนะคะ
ใช่เพราะว่าอยู่ในเขตเดียวกันอำเภอเดียวกันก็คืออำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
ซึ่งเบื้องต้นถ้าฟังจากข้อมูลที่มีคนอินบ็อกซ์มาหา
พ่อของเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปด้วยแล้วเนี่ย
ก็เลยคิดว่าอาจจะยังหลบซ่อนตัวกบดานอยู่แถวบริเวณใกล้บ้านในกอล์ฟหรือเปล่า
ที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่น้องแพลวเขาเป็นห่วง
เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกสาวเขาเป็นตายร้ายดีอะไรยังไง
คือ เป็นห่วง อยู่ดีมีสุขแบบไหนอะไรยังไง
แล้วเป็นห่วงตั้งแต่ตัดสายแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะฮะ

กำนันตำบลนางง่วงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
บอกว่าหลังจากเรื่องนี้ปรากฏขึ้นเนี่ย
ก็มีการส่งข้อมูลไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
ทางแอปพลิเคชันไลน์นะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
พอเห็นข้อมูลนี้เขาบอกว่าเขาจำได้
จำได้ว่าในกอล์ฟนะเด็กหนุ่มวัยสิบห้าเนี่ย
ไปขโมยของชาวบ้านแล้วก็หนีไปนะ
สิ่งที่ขโมยไปเนี่ยขโมยข้าวด้วยนะ

ขโมยผ้าห่มขโมยหมอนขโมยปลากระป๋องเอาไปหมดเลยนะครับ
เมื่อวันก่อนหน้านี้นี่เองไม่กี่วันนี้เองนะครับ
กำนันยุพินยังบอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสอยู่หลายอย่างนะครับ
ว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ยจะพาน้องแพลวไปอยู่ที่ไหน
แต่พอตามหาไปตามจุดที่มีคนแจ้ง

ก็ไม่เจอ คือเหมือนไปตามหลังเขา
นี่ฮะตอนนี้ก็เลยต้องกระจายข่าวไปยังผู้นำชุมชนในทุกพื้นที่
เพื่อให้ช่วยหาเบาะแสเด็กหญิงวัยสิบสี่ขวบคนนี้

เพราะว่าเราให้ชาวบ้านอะ เราก็ประกาศให้ชาวบ้าน ช่วยกันดูแลแล้วให้ส่งข่าว อืมครับ
แต่ไปก็ไม่เจอล้มเหลวทุกครั้งค่ะ
เห็นว่ามีร่องรอยในการขโมยผ้าห่มอะไรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมันไปขโมยข้าวที่ทุ่งนาเขาแล้วก็มีปลากระป๋องแล้วหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วก็ผ้าห่มหมอนเข้าไปด้วย
ผู้ช่วยคนหนึ่งของหมู่เก้าเจอแล้วทีนี้ไม่รู้จักเด็กคนนี้
พอมาดูที่เราส่งไลน์ไปเนอะว่ารถคันนี้เขาก็บอกใช่เมื่อคืนเป็นรถป้ายทะเบียนนี้
เราก็เลยให้พวกผู้ช่วยขึ้นไปตามฝั่งนู้น
ก็ไม่เจอเนอะแสดงก็ยังวนเวียนอยู่ในเขตในพื้นที่นี้เนาะ
ก็โทรหาแม่เขาอยู่ว่าเขาไลน์ไปขอเงินแม่
บอกน้ำมันรถหมดแบตโทรศัพท์ก็หมด
เราถึงมารอกันอยู่ที่เทศบาลเนี่ยกลับมา มาวางแผนกันใหม่ว่าจะทำยังไงอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของน้องแพลวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับ
ก็อย่างที่ เราแจ้งข้อมูลไปนะครับน้องแพลวหายไปจากบ้านเนี่ย หกเจ็ดวันแล้วนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปดูงานสมโพธิศาลหลักเมืองที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
แล้วก็หายไปเลยน้องแพลวเป็นลูกของนายอาทิตย์กับนางสุริพรนะครับ
ตอนนี้พ่อกับแม่ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพื่อจะได้ให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามหาลูกสาวอีกทางหนึ่งก็พยายามตามกันเองด้วย
ผู้นำชุมชนก็ช่วยนะครับแต่ตามไปตรงไหนก็ไม่เจอนะฮะ
คนที่น้องแพลวไปด้วยเนี่ยที่พ่อกับแม่น้องแพลวได้ข้อมูลมาก็คือ
ไปกับในกอล์ฟเพื่อนชายวัยสิบห้าปีของน้องแพลวที่ ถ้าตามสถานะ เฟซบุ๊ก เนี่ย
คือเขากำลังคบกัน ค่ะเขาขึ้นสเตตัสเอาไว้แบบนั้นว่ากำลังคบหาอยู่กับนายกอล์ฟ
แต่พ่อของน้องแพลวบอกว่าลูกสาวเพิ่งรู้จักในกอล์ฟแค่สิบเอ็ดวัน
ก่อนที่จะหายตัวไปในคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน แล้วก็มีคนเนี่ย เห็นต่อ ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อว่าในกอล์ฟเป็นลูกของในเก่ง ค่ะ
ลูกชายในเก่งวัยสี่สิบเอ็ดปีอยู่กันสองพ่อลูกเพราะว่าในเก่งเนี่ยเขาเลิกกับภรรยาไปแล้ว
แล้วในเก่งเองเนี่ยมีคนให้ข้อมูลในอาทิตย์พ่อของน้องแพลว ค่ะ
บอกว่าหนูก็เคยไปอยู่กับกอล์ฟกับเก่ง อยู่มาเป็นปีเลย
โดยในเก่งจะใช้เฟซบุ๊กของลูกในการคอยแชทหากับเด็กหญิงหรือว่าผู้หญิงคนต่าง
แล้วพอเขาหลงมาอยู่ด้วยหนูก็เนี่ยอยู่กับเขาเป็นปี
ก็ถูกกระทำอะไรยังไงก็ว่ากันไปอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้มานะ
ซึ่งเราก็ต้องรอฟังความจริงจากทางตำรวจถ้าจะตามเจอตัวทั้งสองคนนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องแพลวเป็นห่วงที่สุดก็คือ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรไม่เหมาะสมจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวหรือเปล่า
คือถ้าจะรักจะชอบกันจะคบหาอะไรกันก็มาบอกมาคุยกันดี
ให้อยู่ในสายตาของพ่อแม่ได้ไหมก็คบกันได้แหละแต่ก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
เพราะลูกสาวก็เพิ่งอายุสิบสี่ปี ที่สำคัญก็คือตามกฎหมายนะฮะใช่ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ย นี่คือเด็กอายุสิบสี่ปียังไม่บรรลุนิติภาวะ
จะพรากเขาไปไม่ได้ก็เลยแจ้งความเอาไว้
ทีนี้คือทางตำรวจทางชาวบ้านเขาก็ตามหากันเต็มที่ใช่ไหมคะ
ก็ทางชาวบ้านนะฮะมีชาวบ้านบางคนนะครับบอกว่า เห็นในกอล์ฟ ขี่จักรยานยนต์แล้วมีน้องแพลวเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายนะครับมีในเก่งขี่จักรยานยนต์อีกคันนึงตามไปด้วยกัน
มีชาวบ้านบางคนบอกนะฮะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราที่ไปได้ข้อมูลมานะครับ
แล้วบอกว่าเห็นมุ่งหน้าขี่ไปยังพื้นที่ป่าในพื้นที่หมู่สามตะบนนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
บริเวณด้านหลังเทศบาลตะบนนางั่วซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้บ้านของในเก่งกับในกอล์ฟ
คาดว่าในเก่งที่มีอาชีพหาของป่ามาขายเนี่ย อาจจะซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่แถวนี้นี่แหละ
เพราะว่าเขาชำนาญเส้นทางเขาไปหาของป่ามาขายนะครับรู้เส้นทางอย่างดี
ก็อาจจะพาเด็กหญิงแพลวไปซ่อนตัวนะเพราะว่าตอนนี้ไปหากันยังไงก็ไม่เจอนะครับ
ซึ่งพบว่า มีการเปิดอ่าน ถ้าเกิดข้อความที่เราส่งไปแล้วมีคนอ่านแล้วเห็นแล้วเนี่ย
เปิดอ่านแต่ไม่ตอบกลับ ก็เลยเชื่อว่าแพรวหรือกอล์ฟที่ไปด้วยเนี่ย
ยังไงก็คือยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ
แต่ยังตามหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อันนี้คือน้องที่เป็นญาติของน้องแพลวนะครับ
ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
เราทักเฟซไปหาน้องแพลวเหรอครับ ครับ ทักไปตอนไหนครับ ใช่ค่ะ ทักไปประมาณสองโมงสองโมงนิด ๆ เมื่อวานค่ะ วันไหนครับ สองโมงเช้า
อืมครับผมทักไปว่าไงครับ ทักไปว่าอยู่ยังไงไม่กลับบ้านเหรอ อืม แล้วมีคนอ่านไหม มีคนอ่านค่ะแต่ไม่ตอบ
เราได้ถามแม่หรือถามใครไหม
ว่าได้เข้าไปในเฟสของน้องแพลวหรือเปล่า?
ถามแล้วค่ะถามหมดแล้วไม่มีใครได้เข้าไปเฟสได้เลย
เพราะฉะนั้นก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นน้องแพลวหรือว่าก๊อฟเป็นคนอ่าน

มีคนเขาเห็นเขาบอกมาก็เลยจะมาดูมาตามดูค่ะ
มีคนเห็นว่าอยู่แถวยังอยู่แถวนี้อยู่
ทีนี้แหละทางกำนันทางผู้ใหญ่บ้านต่างชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาน้อง
ทางตำรวจเองก็ตามหาอีกแรงหนึ่งนะคะ
ทีนี้ฝั่งคุณแม่ค่ะก็ร้อนใจแหละมันหนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะ
แล้วยิ่งตามหาตามหาไปข้อมูลที่ได้เกี่ยวกับสองพ่อลูกคู่นี้เนี่ย
คนเป็นแม่ค่ะร้อนรนใจมากก็เลย
อะ ขอมาทางฝั่งความเชื่ออีกสักทางหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
นางสาวสิริพรสมบูรณ์ค่ะคุณแม่น้องแพลว
ก็ไปที่ศาลพ่อปู่แม่ย่าหลักงัวทอง
พาร่างทรงไปขอคำมาเจ้าป่าเจ้าเขาในการออกตามหาค่ะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนตัวของชาวบ้านด้วยว่า
มันอาจจะมีอะไรบังตาทำให้ตามหาไม่เจอหรือเปล่า

คู่กันไปกับส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านตำรวจต่าง
ระดมกำลังกันออกตามหาน้องด้วย
ร่างทรงที่คุณแม่พามาชื่อป้าน้อยนะคะอายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้ประกอบพิธีขอขมาที่สารพ่อปู่แม่ย่าหลักงัวทองค่ะ
ร่างทรงบอกว่าน้องแพลวยังมีชีวิตอยู่
และยังอยู่ในพื้นที่ตำบลนางั่ว
นางั่วไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ

อยากกลับยังงอนอยู่ อ๋อลูกลูกเจ้ายังงอนอยู่ ก็จะมีวิธีช่วยวิธีแก้ยังไงไหมครับ ก็ต้องออกทาง ถ้าแข็งไปมันเป็นอย่างนี้ ถ้า ดี
อ่อนมันก็จะเขาก็จะโน้มมา

อีกสองวันเดี๋ยวติดต่อกลับ
เราอยู่ที่ไหนครับในตอนนี้สาธุ
ในบ้านอยู่ที่ในหมู่บ้าน อยู่ที่บ้านย่า
ตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านญาติ พูดก็ไม่ม่วนกับ

ก็ไม่ดีกับลูก พอลูกไปก็ยากหา ก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
คือร่างทรงบอกว่าน้องก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่แถวบ้านญาติ
แล้วก็ไม่ได้มีเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรปิดกั้น
งอนพ่อแม่ที่พูดจาไม่ดีกับน้องเลยยังไม่อยากกลับ
อีกสองวันจะติดต่อมานี่คือสิ่งที่ร่างทรงบอก
ที่สื่อออกมาทางนี้นะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
แต่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเพื่อความสบายใจในช่วงเวลานี้นะ
ไม่รู้ว่าฟังแล้วสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงหรือเปล่านะ

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคุณจิรายุทธ์นะครับไปถึงพื้นที่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ
ก็เลยเอางั้นก็ถามร่างทรงคนนี้หน่อยก็แล้วกัน
หลังจากที่คุณแม่ของน้องแพลวเข้ามาถามเนี่ย
ว่าลูกสาวเขาอยู่ไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ
คือร่างทรงคนนี้เนี่ยบอกว่าเธอคือร่างทรงปู่สังกระสา
ย่าสังกษีนี่อย่างนี้เลยนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยชาวบ้านในตำบลนางั่วเนี่ย
ให้ความเคารพนับถือค่ะร่างทรงบอกว่าดูแล้วนะ
สื่อกันเรียบร้อยแล้วน้องแพลวปลอดภัยดี

สื่อกับร่างทรงผู้หญิงคนนี้สื่อกับร่างทรง
ซึ่งบอกมาว่าน้องแพลวปลอดภัยดี
แต่อาจจะหาข้าวปลากินลำบากเพราะไม่มีเงินติดตัว
แล้วก็บอกว่าตัวน้องแพลวเนี่ยอยู่กับสองพ่อลูกที่เป็นคนพาตัวไป
ส่วนสาเหตุที่หนีออกจากบ้านน่าจะมาจากเรื่องการถูกแม่บ่น

เกินสองวันนี้เดี๋ยวจะกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัย

เขาบ่นไง เด็กมันวัยรุ่น ถ้าไม่ชอบ ไม่ชอบให้เราอยู่ในกรอบไงประมาณสองวัน
ถ้าไม่กลับบ้านเขาจะโทรหา อ่าก็อีกสองวันนะ
ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะถ้าตามที่ร่างทรงเขาบอกนะก็

บอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่านี่จะครบสัปดาห์แล้วนี่หกวันพรุ่งนี้เจ็ดวันแล้วนะครับ
ที่ลูกสาวหายตัวไปที่ผ่านมากินไม่ได้นอนไม่หลับ

ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากร่างทรง
ร่างทรงให้คำตอบว่าลูกสาวปลอดภัยดี
อีกสองวันจะกลับบ้านไม่เกินสองวัน
ก็เลยทำให้ สบายใจ ขึ้นระดับหนึ่งได้เจอลูกค่ะ
แต่ด้วยหัวอกความเป็นแม่เนี่ยยังไงก็อดห่วงลูกสาวไม่ได้

แม่ของน้องแพลวบอกว่าก็ยอมรับเรื่องบ่นลูกนะ
อย่างสองสามวันก่อนเกิดเรื่องที่ลูกหายตัวไปเนี่ย
ก็บ่น แต่ก็บ่นแบบให้ลูกไปล้างจานอย่างเงี้ย

ก็ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะถึงขั้นน้อยใจ

เลยอยากฝากไปถึงสองพ่อลูก
พาน้องแพลวลูกสาวของเธอหนีไป
ให้พาลูกสาวมาคืนได้แล้วนะ
ถ้าจะไม่มาคืนที่บ้านก็ได้
พาไปไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วโทรมาบอกก็ได้
เดี๋ยวแม่จะไปรับลูกสาวกลับมาด้วยตัวเอง
ถ้าเกิดว่าน้องแพลวกลับมาเนี่ยได้เจอกันเนี่ย เออจะทำยังไง แม่บอกว่าลูกอ่า อืม
ถ้าลูกสาวกลับมานะสิ่งแรกที่จะทำเลย คือจะเข้าไปกอด
แล้วก็จะบอกว่าแม่เนี่ยรักลูกมาก
ก็แค่บ่นเขาว่าไปเที่ยวค่ำนะ
ทำไมถ้วยจานไม่ล้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แค่บ่นให้เขาก็บ่นให้เขาประมาณสองสามวันมาแล้วค่ะ
หวังว่าจะได้เจอลูกอะค่ะ อยากให้ลูกแบบ มีร่างกายแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่ไข้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าวันที่เขาจะหายไป
วันนึงเขาบ่นว่าเขาปวดท้องเขาเวียนหัว
เหมือนจะเขาไม่ค่อยสบายอะค่ะให้เขาเอาน้องมาคืนค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากแบบให้ชาวบ้านเห็นก็เอาน้องไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้
ขอให้ เอาน้องไปส่งไปไว้ตรงไหนก็ได้
ให้เขาเอามาคืนขอให้ชาวบ้านได้เจอน้อง
ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจแล้วค่ะ
แม่คิดถึง แม่ขอโทษที่แม่บ่น
แม่ว่าเพราะแม่รักอยากให้ลูกได้ดี
ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนแม่ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนแม่
จะกอดเขาค่ะจะบอกแม่เป็นห่วงแม่

ถ้าน้องแพลวได้ฟังอยู่นะฮะคุณแม่บอกว่ารักลูกสาวที่สุด
ยิ่งถ้าในกอล์ฟในเก่งฟังอยู่เนี่ย
ก็เนี่ยคุณแม่เขาบอกผ่านออกมาอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบลนางั่วนี่นะฮะ
ผู้ใหญ่มงคลพุทธจันทร์นะครับ ผู้ใหญ่มงคลบอกถึงพฤติกรรมของพ่อลูก
คือในเก่งกับในกอล์ฟนะฮะ บอกว่าตัวในกอล์ฟนะ
ผู้ที่เป็นลูกวัยสิบห้าปีเนี่ยนะ จะเปลี่ยนแฟนไปเรื่อย
คือมีแฟนมีแฟนบ่อยนะเปลี่ยนแฟนไปเรื่อยนะครับ
แต่ลักษณะความสัมพันธ์ก็คือพอในกอล์ฟมีแฟนเนี่ยอืม
สักพักนึงเนี่ย เขาจะเริ่มมีในเก่งก็คือพ่อเนี่ย
เข้ามาอยู่ร่วมด้วยเป็นสามคนแล้ว คือความสัมพันธ์มันแปลก ยังไง
เออนั่นน่ะสิ ผู้ใหญ่มงคลบอกนะพอลูกชายมีแฟนปุ๊บ
พาแฟนมาอยู่ด้วยที่บ้านอะไรสักพักหนึ่งปุ๊บ พ่อมา
มันจะกลายเป็นสามคนพ่อลูกชายแล้วก็ลูกหญิงสาวที่มาเป็นแฟนลูกชาย

จะอยู่ด้วยกันลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ใหญ่มงคลบอกว่ามีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่าเห็นในกอล์ฟ
ขี่จักรยานยนต์ซึ่งเป็นจักรยานยนต์ของน้องแพลวคันสีขาวชมพูนะ
เมื่อคืนนี้เองนะ แล้วพบว่าข้าวสารปลากระป๋องหม้อหุงข้าว
มุ้งผ้าห่มของชาวบ้าน หายไป หลายคนเนี่ยของหาย
เพื่อเอาไปใช้เป็นเสบียงในการหลบซ่อนตัวหรือเปล่า
ลูกชายเขาประมาณนี้ครับคือเคยมีเมียตั้งแต่น้อยตั้งแต่อยู่ม๑เขาก็เปลี่ยนใหม่เรื่อย
เขาประมาณนี้ครับคือเอา
เคยมีเมียตั้งแต่น้อยตั้งแต่อยู่มหนึ่ง เขาก็เปลี่ยนใหม่เรื่อย ครับ เขาพามาอยู่ที่บ้านครับ
ก็มี ก็เด็กเขาก็ผู้ปกครองเขาก็มาตามตามแล้วเราก็ไก่เกลี่ย
แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันหนักข้ออยู่ตรงที่ว่า มีพ่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเรื่องนี้
ก็คือเหมือนกับว่า มีพฤติกรรมที่ว่า น่าจะอยู่ร่วมกันสามคนพ่อลูกอะ แม่
เนี่ยฮะคือคุณพ่อคุณแม่ของน้องแพลวเองเนี่ยก็ได้ข้อมูลเรื่องพวกนี้มาบ้าง
คุณผู้ชมหลายคนก็ถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมครอบครัวต้องไปหาร่างทรงไปหาทางฝั่งนู้นด้วย

แจ้งตั้งแต่วันแรกแรกที่ลูกสาวหายตัวเลยฮะ แจ้งแล้วแล้วก็ชาวบ้านกำนัน
บ้านทุกคนรู้เรื่องแล้วก็ช่วยกันตามหาแล้วแต่ว่าอย่างว่าเนาะความเชื่อคนไทยอะ
เหมือนเราไปดูหมอดูอะค่ะอยากจะได้อะไรที่มันจะลงจิตใจหรืออะไรแบบนี้
เขาก็เลยเหมือนขอหวังพึ่งทางนี้หน่อยแต่เขาก็หวังหลักอยู่ที่ตำรวจนี่แหละ
และตำรวจก็ทำหน้าที่แล้วด้วยนะฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัย
ว่าจะพาน้องแพลวไปเนี่ยไปตามไปค้นแล้วแต่ยังไม่เจอ ตอนนี้คือไล่ตามหากันอยู่ใช่
แต่ก็ยังไม่เจอฮะ ถูกต้องค่ะเขาก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่นี่ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราไปดูที่บ้านในกอล์ฟด้วยบ้านเป็นแบบนี้ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เลยนะคะไม่มีใครอยู่บ้านเลยไปถามเพื่อนบ้าน
เห็นครอบครัวนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เหรอครับเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนก็คือเช้าวันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
เธอมาที่บ้านในกอล์ฟ บอกว่าจะมาขอไหว้วานให้แฟนของในกอล์ฟเนี่ยครับ
ถอนผมงอกให้หน่อยคือเธอไหว้วานแฟนในกอล์ฟให้มาถอนผมงอกให้เป็นประจำ
ซึ่งแฟนในกอล์ฟคนนั้นไม่ใช่น้องแพลวที่หายตัวไปนะฮะ ไม่ใช่ค่ะเพราะเธอบอกว่า
ตอนที่แฟนในกอล์ฟเดินออกมาให้เธอเห็นเนี่ยเธอบอกอ้าว นี่ใครอะไม่ใช่คนเดิมนี่
คือมาหาที่บ้านแล้วเจอผู้หญิงอีกคนนึง ค่ะคือเจอน้องแพลวนั่นแหละ
ก็คือน้องแพลว เจอน้องแพลวแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนในกอล์ฟที่เธอมักจะไหว้วานให้มาถอนผมหงอกให้เธอเป็นประจำ
ครับเธอก็เลยรีบบอกเลยบอกว่านี่ไปพาใครมาอีกแล้วพากลับไปส่งเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าพ่อแม่เขาตามหาเดี๋ยวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่หรอก นี่แสดงว่ารู้พฤติกรรมจนเคยชินหรือยังไง
ถึงบอกไปพามาอีกแล้วเหรอ ใช้คำว่าอีกแล้วไปพาใครมาอีกแล้วเนี่ย
ให้พาไปส่งเดี๋ยวนี้เลย อืม ครับ ใช่ แล้วเธอเองยังได้คุยกับน้องแพลวด้วยนะ
บอกน้องแพลวเลยบอกว่ากลับบ้านได้แล้วจ้า น้องแพลวก็ตอบเธอกลับมาบอกว่า อืม
เดี๋ยวเย็นวันนั้นแหละหนูจะกลับ ยี่สิบสองพฤศจิกายน ยี่สิบสองพฤศจิกายน
เดี๋ยวเย็นวันนี้หนูจะกลับเธอก็อะกลับมาที่บ้านของเธออ่า
ไปที่บ้านของนายกอล์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ

ว่าเออโทรศัพท์มันเปิดปิดอินเตอร์เน็ตยังไงมันใช้ไม่ได้อะ

ไม่มีใครอยู่บ้านไม่เจอน้องแพลวไม่เจอในกอล์ฟไม่เจอในเก่ง
ไม่เจอใครเลยเป็นสภาพบ้านร้างแบบนี้เลยค่ะ
ก็บรรลุมากับใครอันไม่เข้าไปห้าหัวงอกให้เขาทอนหัวงอกให้ เออให้คนเด็กน้อยนะอันเนี้ยมานะ
ทีนี้ไปเอิญมันไปใส่ขุดเก้ามันเป็นคนไม้เนาะทีเนี้ย ชื่อคนใหม่ก็คือน้องน้องแพลว ก็ก็ไม่รู้ว่ามันสื่ออะไรมัวเข้าไปเอิญ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อไหม อ้าวก็บอกให้มันไปส่งกัน
ให้มันไปส่งว่าเอาไปส่งข้าวสาร
เดี๋ยวพอแม่เรื่องตึกตำรวจแล้วเขามึงอียากกัน
ว่าค่อยไปส่งแล้วเราก็บอกให้ผู้หญิงหันขับรถไปเอง
ให้ขับไปซะที่มันก็ว่าตอนจีนก้อนอีกไปส่ง
ที่มันไปทางไหนอีกก็ไม่รู้มันเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เหมือนว่าเหมือนว่าก๊อฟมันบอกว่าผู้หญิงไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
บ่ตัวพวกมันสามคนอะบ่รู้มันไปทางไหนกันทีเนี้ย
แล้วปกติเขาจะไปตรงไหนไปที่ทำอะไรไหมแม่ถ้าเขา
มันก็อยู่แต่บ้านเองมันก็ไม่เคยไปทางไหน

ทำงานอะไรกัน ทำงานก่อสร้าง

บ่มีงานทุกวันนี้ตั้งแต่เป็นโควิดนี่มันก็ไม่ค่อยมีงาน

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกธเดชกล่องเกลี้ยง
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ
ก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างสอบปากคำแม่น้องแพลวเพิ่มเติม
เพื่อจะออกหมายจับในเก่งแล้วก็ในกอล์ฟสองพ่อลูกค่ะ
โดยแจ้งเป็นข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
จากปีดามันดาและผู้ปกครองนะคะ
ขณะเดียวกันก็กระจายกำลังกันลงพื้นที่เลยนะคะ
แกะรอยตามกล้องวงจรปิดตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านค้าต่าง
คาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางหลบหนี
เพราะว่ามีเบาะแสหลายเจ้าเหมือนกันนะคะที่แจ้งมาว่า
เจอภาพรถจักรยานยนต์น้องแพลวแล้วก็ของนายเก่งขี่คู่กันไป
คิดว่าอีกไม่นานจะจับทั้งคู่ได้และน่าจะเจอตัวน้องแพลว ครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงมากตอนนี้นะฮะ คือถ้าฟังจากเพื่อนบ้านนะจากคนที่อยู่ในบ้าน ค่ะ
ก็แสดงว่าน้องมาที่นี่จริงน้องแพลวมาจริงนะฮะแต่ตอนนี้หนีหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้